ช่วงที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้เราเห็นภาพของเหตุการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้

คลิปนี้เป็นคลิปที่โอ้โห แชร์มาเมื่อประมาณวันที่สาม
หลังจากแชร์มามีการรีทวิตอย่างต่อเนื่อง

เป็นเหตุการณ์อะไรนั้นเดี๋ยววันนี้ไปภาพให้ชมกัน

นี่มีเสียงไหมครับ

นี่ เขาตั้งชื่อคลิปว่ากิตติก็ทำไม่ได้ถาปนีเหรออย่าหวังเลย

เห็นแล้วนึกถึงการรายงานข่าวแบบถึ งลูกถึงแบบเนาะ
ก็เตือนเด็กๆแล้วกันอย่าไปเล่นน้ำแบบนี้เพราะว่าดูจากน้ำเนี่ยค่อนข้างเชี่ยวเหลือเกิน
ยังไงก็ช่วงนี้ก็ระวังกันหน่อยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสีสันที่ออกมา สร้างรอยยิ้ม
ในช่วงที่หลายคนเห็นภาพแต่โอ้โหการ ต้องเจอกับเหตุการณ์ที่แบบต้องหนีน้ำ
ต้องขนของต้องอพยพแบบนี้นะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปก็คงต้องเฝ้าติดตาม
ประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วย วันนี้ยังคงมีหลายจังหวัด